เกมทีมชาติไทยนะครับมีสองเกมสำคัญในการเปิดบ้านเจอกับซาอุดีอาระเบีย
แล้วก็บุกไปเยือนญี่ปุ่นนะครับ ยี่สิบสาม เล่นเจอกับซาอุ แล้วก็ไปเยือนญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ
ทีมไทยชุดนี้มีการเรียกนักเตะนะครับรายงานตัวแล้วก็ฝึกซ้อม
บรรยากาศในการฝึกซ้อมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับสนามแข่งขันจริงก็เป็นการซ้อมเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ
มีนักเตะลงซ้อมสิบเจ็ดคนขาดเพียงแค่จักรพันธ์จักรพันธ์แก้วพรมขออภัยนะครับ
กองกลางจากบุรีรัมยูเนเต็ดที่ติดธุระส่วนตัวแล้วก็จะขับรถตามมาทีหลัง

ใช่ครับคือนักเตะเนี่ยจริงยังไม่พอจำนวนที่จะซ้อมนะครับแยกชุดสองทีม
แต่ว่าตัวหลักส่วนใหญ่เนี่ยก็ ติดไปกับทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ก็จะตามมาสมทบกันดังนั้นเนี่ยก็เลยซ้อมรอที่กรุงเทพก่อน
แล้วเดี๋ยวพอนักเตะเมืองทองมาก็เดี๋ยวจะไปซ้อมที่โคราชที่เขาใหญ่
ที่ประจำซ้อมแบบเต็ม ถูกต้องครับ
ส่วนนักเตะที่ถอนไปนะครับมาเนลทอมเบียมีหลายคำถามว่าจะเรียกใครมาเสริมไหม
ตอนแรกเหมือนจะมีการเรียกแต่ว่าพี่ซิโก้บอกแล้วนะครับว่าไม่เรียกนะครับ
เพราะว่ากองหลังมีหลายคนและอีกหนึ่งประเด็นก็คือวัฒนาพลายนุ่มเนี่ย
สามารถลงมาเล่นเป็นเซ็นเตอร์ได้ ตำแหน่งคล้ายๆธนบูรณ์คนนี้นะครับ ครับ
แต่ว่าสามารถเล่นเซ็นเตอร์ฮาฟได้เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของกองหลัง
แต่จริงเนี่ยผมว่าตัวทดแทนมีอยู่แล้วนะครับปฐมชูทองก็สามารถเล่นกับธนบูรณ์ได้ครับ
เพราะว่าเล่นในเชียงรายด้วยกันถึงแม้ธนบูลนั้นจะขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางให้กับเชียงรายก็ตาม
ในประเด็นที่แฟนบอลอยากรู้เช่นเหตุผลที่เรียกสามนักเตะใหม่ก็ต้องฟังจากโค้ชเป็นหลักนะครับ
แล้วก็นักเตะประเด็นที่บอกว่า ลูกรัก มีลูกรักหรือเปล่า
เพราะว่านักเตะแกนของพี่ซิโก้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะหน้าเดิมเป็นส่วนใหญ่
ซึ่งจริงผมเชื่อว่าหลายทีมในโลกนี้ก็ส่วนใหญ่ยึดตั้งแต่ทีมชาติเป็นแกนหลักเดิมนะครับ
แต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางเกมนะครับเช่นเกมอุ่นเครื่อง
ซิโก้ก็เน้นแกนหลักแบบนี้มาตลอดทั้งเกมทางการแล้วก็เกมอุ่นเครื่อง
แกนหลักบางคนแต่ว่าก็ลูกรักทุกคนหรือเปล่า
คือเขาต้องตอบคำถามแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องให้เกียรตินักเตะทุกคน
แล้วก็ผมเชื่อว่าการทำงานของกุญสือเขาค่อนข้างลำบากนะครับ
จะเรียกนักเตะใหม่เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแท็กติก
หรือว่าเข้าใจภาษาในการอธิบายของเขาถึงแม้จะเป็นคนไทยด้วยกันก็ตามนะครับ
ก็ต้องเข้าใจส่วนนี้ไปด้วยเดี๋ยวฟังแบบเต็มได้นะครับ
สามคนนี้สเปคของพี่โก้ทำไมถึงเลือกสามคนนี้มา
เราก็ต้องหาผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามาทดแทน
ซึ่งวัฒนาเองก็เล่นอยู่เมืองทองอยู่แล้ว ก็คุ้นเคยกับ สารัชนะ ครับ
ส่วนคนนึงคือจอนาธานเนี่ยก็คือเราเห็นเกมเกมรับ
ลูกรักของโค้ชซิโก้อาจจะมีอย่างในโซเชียลนะครับ
มีเกริกฤทธิ์มีปากิจหรือว่ามีประวินวัฒน์ที่ติดตลอดแบบนี้

ช่วยไม่ได้
ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็รายงานตัวนะครับยี่สิบสองคนนะครับ
ชุดนี้ก็นำโดยเจรบสัมภาวดีวรชิตกณิศรีบำเพ็ญนะครับ
ยศมณฑาเนี่ยก็เรียกมาแทนสุปโชคสารชาติที่เจ็บ
ถือว่าฟอร์มกำลังดีนะครับเคาะร้ายมาก
อีกหนึ่งคนน่าสนใจครับรัฐนากรใหม่คามิแบ็คขวาที่โชว์ฟอร์มดี
กับทางบุรีรัมยูเนเต็ดก็มีชื่อติดทีมเป็นครั้งแรกนะครับ
ฝึกซ้อมเนี่ยสิบสามถึงสิบเจ็ด มีนาคมนะครับชุดนี้
ก่อนจะไปทำศึกดูไบครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคม
ที่ประเทศสหรัฐอรับอิมิเรตนะครับ
โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนะครับหัวหน้าภูมิสอนก็พอใจนะครับ
บอกว่าชุดนี้โชว์ฟอร์มเด่นในลีกหลายคน
ว่าจะมีเวลาเก็บตัวน้อยก็คิดว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ
จะเดินทางวันที่สิบเจ็ดมีนาคมแล้วก็ลุ้นเชียร์กันนะครับ
จะบุกไปเยือนอุณซาฮุนไดที่เกาหลีใต้นะครับแข่งขันในช่วงเย็นวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ครับ